มาดูความคืบหน้ากรณีที่มาเฟียที่ไปเก็บค่าเช่าแผงบริเวณอ่อนนุชเนี่ยนะคะ
ก่อเหตุเผารถกระบะสองสามีภรรยาเสียหายเกือบทั้งคันนะคะ

ผู้บังคับกองพันธหารมาที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์
ก็ได้ร่วมกับตำรวจร่วมสอบปากคำสองสามีภรรยาที่เป็นผู้เสียหาย
แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้เตรียมเปิดปฏิบัติการกวาดล้างมาเฟียที่บังอาจท้าทายกฎหมายค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกชนินวัชิรปราณีกูลผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพระโขนง
พร้อมกับพันโทธาราฉลาดผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์
ร่วมกันสอบปากคำนายสุรเดชมณีภัยสารสกุลและนางสาววิไลวันแก้วมีศรีซึ่งเป็นภรรยา
ทั้งสองคนเป็นผู้เสียหายที่ถูกคนร้ายเผารถกระบะที่จอดไว้ภายในซอยอ่อนนุช
ได้รับความเสียหายเกือบทั้งคันเพื่อสอบถามเกี่ยวกับขบวนการมาเฟียเก็บค่าเช่าแผง
บอกว่าหลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้นตำรวจและทหารบอกว่าขอเวลาในการรวบรวม
หลักฐานเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย เจจี๊ดแล้วก็นายดำซึ่งแอบอ้างทหารกองอำนวยการ
รักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมนมาข่มขู่แล้วก็เรียกเก็บค่าเช่าที่
กับกลุ่มผู้ค้าในบริเวณดังกล่าวขณะเดียวกันนะคะนายสุรเดชซึ่งเป็นผู้เสียหาย
ก็ได้มีการทำหนังสือยื่นร้องเรียนไปที่กอรมน แล้วก็ได้รับการยืนยันว่านายดำ
ไม่ใช่ลูกน้องแล้วก็ไม่เคยสั่งการให้มีพฤติกรรมดังกล่าวด้วย
หลังจากที่นายสุรเดชเข้าแจ้งความที่สนพระโขนงแล้วก็มีสื่อมวลชนติดตามนำเสนอข่าว
นายดำก็ได้ส่งข้อความผ่านเฟซบุ๊คของน้องชายบอกว่า
ยินดีจะมอบเงินซื้อรถคันใหม่ให้เพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี
แต่ว่าเรื่องนี้ผู้เสียหายบอกว่ายืนยันว่าจะเดินหน้าเอาเรื่องแล้วก็ดำเนินคดี
เนื่องจากว่ามีทรัพย์สินได้รับความเสียหายประกอบกับก็ไม่อยากให้ผู้มีอิทธิพลมาสร้างความเดือดร้อนในพื้นที่ด้วยค่ะ